ล่าไอ้เข้ที่บางประกงกันหน่อยค่ะ

นี่ชาวบ้านเขาไปหาปลาเมื่อคืนตีสามแล้วไปเจอนะ

ตัวมันก็เริ่มเหมือนกันนะแล้วหัวมันโตมากเลยคุณตัวนี้
ใช่ค่ะแต่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่กำลังตามหานะ

นี่แต่จับได้หนึ่งก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อยแล้ว
เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันก็ยังจับตัวไม่ได้ไง

แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นนี่มันก็โดนมัดอยู่แบบนี้แล้วค่ะ

ทีนี้ไปฟังคนที่เขาจับได้หน่อยไหม

โต้งเขาเล่าว่ายังไงคะตอนจับได้

แล้วแล้วเราใช้อะไรจับจับยังไง
เชือกไอ้คล้องคล้องปากมันนะครับ

เราเราจับยังไงนะเราเราใช้เชือกคล้องปาก

ก็มันพันติดปากมันเอง
พันม้วนทีแรกผมจะปล่อยแล้วมันจังหวะมันติดติดมือ
ติดมือไปด้วยมันก็ไปไม่ได้
คือเชือกมันรัดมืออยู่ มันปล่อยไม่ได้

นี่แหละฮะนายโต้งเขาออกลาดตระเวนนะ
ในพื้นที่ในแม่น้ำตอนตีสามกว่า
ก็ไปเจอจริงแล้วก็จับได้จริงนะฮะ
ค่ะทีนี้รองหัวหน้าปฏิบัติการหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
บอกว่าจราเข้ตัวที่จับได้เนี่ยประมาณสองเมตรหกสิบเซนนี่นะ
มันไม่ใช่ตัวที่เจ้าหน้าที่ไล่กลับรังเมื่อวาน

ขนาดโหนกศีรษะกับขนาดลำตัว
เพราะว่ามันไซส์มันต่างกันนะคะ

แต่ตัวที่ สามสี่ เมตรยังจับไม่ได้นะ
คุณผู้ชมฮะทางเพจหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
ซึ่งปฏิบัติการในการตามหาจราเข้มาหลายวันแล้ว
เขาก็เอาข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราเนี่ย
ไปโพสต์ไปแชร์ลงในเพจเหมือนกัน
แต่ทีนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ราเข้เหล่านี้เป็นจราเข้บริวารของหลวงพ่อโสธรหรือเปล่า

แล้วตอนนี้เขาออกมาว่ายน้ำ

นี่เป็นความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลนะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราก็สอบถามถึงกรณีนี้นะครับ
กับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเป็นความเชื่อจริง
จราเข้แถวนี้ถ้ามีจริงก็คือเป็นบริวารของหลวงพ่อโสธร
อาจจะออกจากจำศีลแล้วก็มาว่ายน้ำ

แต่ถ้ามันเป็นมีหลายตัวเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ายังไม่เคยเห็นจราเข้ขนาดใหญ่สักสี่เมตรตามคำล่ำลือ
นะ ที่เห็นก็ยังคาดเดากันอยู่ว่ามันความยาวแค่ไหนกันแน่
แต่เจอตัวแล้วหนึ่งตัวก็โล่งอกโล่งใจไปทีหนึ่งแล้ว
กู้ภัยเขาบอกว่าถ้าเกิดใครเจออีกเนี่ยแจ้งกู้ภัยได้เลยนะคะ